และเราก็มีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมว่าทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
จะมีละครน้ำดีให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เริ่มวันที่สี่มีนาคมนี้แล้วนะคะเป็นละครน้ำดีที่เป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์
คึกฤทธิ์ปราโมทกับผลงานละครที่มีชื่อว่าไผ่แดงค่ะ
ออกมาทำละครหลายเวอร์ชันแล้วเท่าที่เราเห็นกันมา
แต่ว่าเวอร์ชันทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เนื้อเรื่องของเรื่องไผ่แดงเนี่ยนะคะเขาจะอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในชุมชนที่มีชื่อว่าหมู่บ้านไผ่แดง
เป็นชุมชนเล็กในชนบทค่ะที่อยู่กันอย่างสงบสุขเลย
จนกระทั่งความเจริญเนี่ยเข้ามาถึงก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างคนสองกลุ่มด้วยกัน
ก็คือกลุ่มที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายทุนนิยม
ที่มีจุดยืนแล้วก็มีอุดมการที่มันแตกต่างกันออกไป
เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนไปชมตัวอย่างละครไผ่แดงกันค่ะ
เดี๋ยวนี้นะไอ้กวน คืนมึงพูดแบบนี้คำเดียวพ่อตีคอหักตกน้ำตกท่าใช่ไหม
นี่ค่ะเรื่องราวเข้มข้นสนุกสนานมาก
คุณผู้ชมอยากให้ติดตามกันเพราะว่าหลายคนอาจจะคุ้นชิน
กับการอ่านที่เป็นบทประพันธ์ปลายนามปากกาของหม่อมคึกฤทธิปราโมทถูกไหม
แต่ว่าออกมาในรูปแบบของละครที่ทางไทยรัฐทีวีจะทำขึ้นมา
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะคะ
จะเริ่มออกอากาศวันที่สี่มีนาคมนี้แล้ว
ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งค่ะ